มาเล่าเรื่องของพี่จอยศิริรักษ
ถ้าย้อนกลับไปนะคะโอ้โหยุคนั้น
ถ้าเพียงได้รู้ ว่าฉันนั้นชอบเธอ
อันบอกแล้วใช่ไหมอยากขอให้ร้องเพลง
คุณผู้ชมจำได้ไหมพี่จอยเนี่ยเขาเล่นละครเรื่องนี้ดังมาก

ไม่ใช่ รักเดียวของเจนจีรา

ซึ่งจริงแล้วพี่จอยก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าหากย้อนกลับไปนู้นเลยค่ะ
พี่จอยแล้วก็พี่หนุ่มเนี่ยเขาคือได้เล่นโฆษณาด้วยกันแล้วนะ
ใช่ตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กเลยค่ะ
ใช่นะคะแล้วพี่หนุ่มยังจุ๊บอยู่เลย
มามาจุ๊บทีนึงเออนะคะ
ซึ่งแม้เวลาจะผ่านมานานแค่ไหนนะคะ

ขนาดวันวงสวงละครเรื่องใหม่ที่จะเล่นคู่กันเนี่ยค่ะ

จอยจำได้เปล่าเราเคยเล่นโฆษณาด้วยกัน
พี่จอยก็บอกอุ๊ยพี่หนุ่มยังจำได้อีกเหรอ

ฟังเสียงหน่อยค่ะเป็นโฆษณาแบบชิ้นแรกเลยมั้งนะ

โฆษณาผงซักฟอก

หนุ่มบอกว่าเฮ้ยเราไม่เจอกันนานมากเลยนะ
ไอ้โฆษณาตัวนั้นน่ะที่เราไปถ่ายกันนะ

พี่หนุ่มจำได้ด้วยอะไรอย่างนี้เก้าศูนย์

นี่นะคะแค่เพียงได้รู้

อาการป่วยด้วยโรคภูมิแพ้แล้วก็ไทรอยด์แบบอ้วนของพี่จอย
นี่พี่จอยบอกเองนะคะตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยแล้วค่ะ
สามารถกลับมารับงานแสดงได้ปกติค่ะ

หลังจากที่ก่อนอันนี้พี่จอยยุ่งมากนะคะ

ตอนนี้กลับมารันธุรกิจตัวนี้อีกครั้งแล้วค่ะ
พี่จอยยังฝากขอบคุณแฟนผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ที่ติดตามเชียร์ให้กำลังใจตลอดนะคะ

ลุยทั้งงานแสดงแล้วก็ธุรกิจแล้วค่ะ
พอลงละครปุ๊บเราก็จะไม่ค่อยได้ ไม่ได้
ไม่ค่อยได้โปรโมทไม่ค่อยอะไรกับเรื่องธุรกิจเรา
แต่ว่าพอละครออนเสร็จแล้วเนี่ย
ก็จะเริ่มมาทำล็อตใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ภูมิแพ้ดีขึ้นแต่ว่าเรื่องพวกแบบไทรอยด

ก็ยังต้องแบบคอยคุมน้ำหนักอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะยังไงสุขภาพจิตสำคัญที่สุดนะ
นะคะพี่จอยเขาบอกมาดีนะคะ